แล้วคนค้าบางคนก็ต้องบอกว่า

เพราะว่าเขาพกปืนติดตัวตลอดเวลา

เมื่อวานนี้ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมแล้วนะครับ

รายใหญ่ในจังหวัดนครปฐมนะครับ

เจอเคนมผงร้อยกรัมครับ

นายวสันเขียวหอมหรือว่าฉายา

เขาถูกตำรวจชุดสืบสวนภูทร

วิสามันฆาตกรรมอยู่ในซอยไผ่เตย

ตำบลห้วยจราเข้อำเภอเมืองนครปฐม
ตามร่างกายถูกยิงเข้าที่หน้าอกสองนัด

ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งกระบอกครับ
เป็นปืนของผู้ตายตกอยู่ข้างตัวแหละ
นอกจากนี้ยังพบเคนมผงร้อยกรัม
ยาอีสี่สิบเมตรเงินสด ห้าพัน บาทครับ
ที่เกิดเหตุยังพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่
แล้วก็กระสุนยางไปถูกประตูเหล็กของชาวบ้านจนเป็นรู
ทะลุไปถึงเครื่องซักผ้าที่ตั้งอยู่ในบ้านอีกด้วย

ล่อซื้อยาเสพติดจากเปิ้ลกำแพงแสนนะฮะ
เมื่อมาถึงเวลานัดหมายเปิ้ลกำแพงแสนขับรถเก๋ง
โตโยต้าสีขาวทะเบียนกไก่รอเรือ

เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ยิงสู้ตำรวจด้วยจะเปิดทางหนีนะครับ

กระสุนถูกเปิ้ลกำแพงแสนเสียชีวิต

ช่วงที่ตำรวจกำลังล่อซื้อยาเสพติดจากเปิ้ลกำแพงแสนอยู่นั่นน่ะ
มีผู้ชายสองคนเข้ามาซื้อยาเสพติดพอดีเลย
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ได้
นางวันเพ็ญแสงสุริยฉายอายุหกสิบสี่ปีท่านนี้เป็นใคร
ท่านนี้เป็นเจ้าของบ้านที่กระสุนเนี่ย
ไปถูกที่ประตูเหล็กบ้านเธอเนี่ยนะฮะ
เล่าบอกว่า ขณะขี่รถจักรยายนกลับบ้าน
เห็นผู้ชายสองคนวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้อยู่บนถนน
มีตำรวจไล่ตามและมีการยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดด้วย
ขณะนั้นเธอกลัวมากบอกไม่รู้ใครเป็นใคร
ไม่รู้เหตุการณ์อะไรแล้วกลัวจะโดนลูกหลงที่สำคัญ

จากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด

มันเป็นการล่อซื้อยาเสพติดของตำรวจครับ
ไงเรากำลังจะเข้าบ้านไง กำลังจะเข้าบ้าน
วันนี้เขารถมันชนกันใช่ไหมล่ะ
เขาดักชนเนี้ยเราก็เลยหันไปมอง
ก็พอดีคนร้ายเขาวิ่งไปนู่นตำรวจก็วิ่งตามไป
ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าไปสองนัด
แล้วทางนี้เขาก็ยิงวงเราก็เลย
หมอบลงกับรถเครื่องก็ไม่กล้ามองเท่าไหร่เลย
แล้วมันก็เลยกระสุนทะลุเข้าบ้านเราเนี่ย

โอ้โหขาสั่นใจสั่นอยู่ตรงนี้

พันธุ์ตำรวจเอกชัดปัณการคล้ายคลึง
ท่านรองผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยบอกว่า
เปิ้ลกำแพงแสนเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ
เป็นนักค้ายาเสพติดรายสำคัญที่ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวก่อนหน้านี้
แล้วก็รู้ดีว่าเปิ้ลกำแพงแสนเนี่ยพกปืนติดตัวตลอดเวลา

ตรวจสอบประวัติไปนะครับพบว่าเปิ้ลกำแพงแสนมีคดียาเสพติดฮะ
แล้วก็เคยติดคุกมาก่อนจนได้ประกันตัวออกมาก็มาค้ายาเสพติดอีก
คดีนี้ตำรวจจะจำได้ไหมฮะที่ผมเล่าไป
ผู้ชายสองคนก่อนเปิ้ลจะโดนยิงตายเนี่ยมาซื้อยาเสพติดกับเปิ้ลนะฮะ
เดี๋ยวจะเอาไปสอบสวนขยายผลหาผู้ค้ารายใหญ่ต่อไปครับ
ผัวพันกับคดียาเสพติดจบไม่สวยสักรายหนึ่งนะคะ